เหตุการณ์ที่ดิฉันจะเล่าอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ผู้ก่อเหตุที่แน่ๆคือขาดสตินะคะ คุ้มคลั่งแล้วก็ขาดสตินะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชมสามีเนี่ยเกิดอาการขาดสติแล้วก็เอาปืนนะคะยิงภรรยายิงลูกสองคนนครับะคะกะจะ ฆ่าแล้วก็ไปกันพร้อมทั้งครอบครัวค่ะหลังจากนั้นก็เอาปืนยิงตัวเองนะคะแต่ลูกสาวคนโตรอดค่ะนี่คือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้นะคะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยพบผู้บาดเจ็บสองคน คือนายประทีปนะคะอายุ สามสิบเก้า ปี แล้วก็เด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ขวบ บาดเจ็บสาหัสนอนหายใจรวยรินเลยค่ะ ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล แต่นายประทีปเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ ลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ขวบยังไม่เสียชีวิต แต่ว่าอาการโคม่าตอนนี้ ทางโรงพยาบาลกำลังผ่าตัด

อีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ก็ไปเจอกับพี่สาวคนกลางของผู้ก่อเหตุนะคะเล่าว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยน้องชายน้องสะใภ้ก็ช่วยกันสร้างมาแล้วคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนประถมอะค่ะก็เกินยี่สิบปีละนะคะพี่สาวบอกว่าก่อนหน้านี้น้องชายจับได้ว่าภรรยาเนี่ยไปมีคนใหม่ตอนที่เขาต้องโทษอยู่ในคุกนะคะะฟังพี่พี่สาวคนกลางของผู้ก่อเหตุเล่าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ตั้งแต่ปฐมมัธยมนู่นแหละแต่ก็ไม่น่าคิดว่ามันจะมาเป็นแบบนี้ไงพี่ อืม คบกันเนี่ย
คบกันตั้งแต่เอามาอยู่คบกันปฐมมัน
มารู้จักกันตอนที่สนิทกันก็คือตอนมัธยม

ธยมแล้วก็ไปเรียนที่กรุงเทพอะไรด้วยกัน
ขณะที่พี่สาวอีกคนนึงนะคะบอกว่าน้องทำงาน
เป็นพนักงานรับส่งพัสดุนะคะ
แล้วพอปีหกสามถูกจับเพราะครอบครองเฮโรอีน
ระหว่างรอสารพิจารณาก็ถูกคุมขังเรือนจำ
ได้หนึ่งปีเจ็ดเดือนจนสารชั้นต้นตัดสินยกฟ้อง

พอออกมาพบว่าภรรยาคบหาผู้ชายคนใหม่ไปแล้ว
แต่เธอบอกว่าน้องชายไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
แต่ว่าได้ขอร้องให้ฝ่ายหญิงช่วยไปเป็นพยานในศาลชั้นอุทธรณ์
ซึ่งจะนัดไต่สวน สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
ซึ่งฝ่ายหญิงไม่ยอมไปเป็นพยานให้
ก็เลยทำให้สองคนเนี่ยทะเลาะกันรุนแรง
เชื่อว่าน้องน่าจะเครียดหนักจนเป็นสาเหตุ
ให้นำมาสู่การฆาตกรรมครั้งนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นก็มีสองประเด็นที่อาจจะเป็นไปได้

อีกเรื่องหนึ่งก็คือเครียดที่ภรรยาไม่ยอมไปเป็นพยานให้
แต่ครอบครัวนี้สุดท้ายก็เหลือลูกสาวคนโตคนเดียวนะคะ

น้องน้องสาวคนเล็กค่ะ คุณผู้ชมครับ